ส่วนคดีน้องสโหน่หลังจากที่ถูกคนร้ายทำร้ายร่างกายพยายามจะข่มขืนจนน้องเสียชีวิตแล้วก็จับกุมผู้ต้องหาได้แล้วเป็นผู้ใหญ่บ้านอยู่ระแวกใกล้เคียงกันเนี่ยนะคะ
ทำให้ครอบครัวของน้องสโหน่ก็ไปแก้บน เพราะว่า ก่อนหน้านี้บนไว้ บนว่าอยากจะให้จับตัวคนร้ายให้ได้ พอจับได้เขาก็เลยไปแก้บนน่ะนะคะค่ะ อืม
ทางครอบครัวก็ได้ไปถวายเรือนไทยจำลอง ตั้งคือเรือนสโหนแก้บนศาลปู่ฟ้าระงึมค่ะ
หลังจากที่ตำรวจจับกลุ่มผู้ต้องสงสัยได้นะคะ
ครอบครัวพลประสิทธิ์ประกอบด้วยนายกฤษนางลำไยพลประสิทธิ์ คุณพ่อและคุณแม่ของนางสาวภัทรนิตพี่สาวของนางสาวฤดีวันพลประสิทธิ์หรือน้องสโหนค่ะ
คือได้ไปแก้บนนะคะ รวมตัวเนี่ยญาติสักประมาณสัก ยี่สิบ คน
ซึ่งชาวบ้านเลื่อมใสศรัทธาค่ะประกอบด้วยเรือนไทยจำลอง
ไก่ต้มไก่นึ่งข้าวต้มผัดนำไปแก้บนนะคะ
ที่ศาลปู่ฟ้าระงึม หลังจากช่วงสองเดือนก่อน
เคยบนเอาไว้ว่าถ้าตำรวจจับผู้ต้องหา
คดีฆ่าน้องสโหน่ได้จะนำเครื่องสักการะมาเส้นสังเวย
จับตัวผู้ต้องหาได้นะคะก็เลยไปแก้บนค่ะ
พร้อมตั้งชื่อให้ว่าเรือนสโหน่เพื่อระลึกถึงน้องสโหน่ที่เสียชีวิตไปนะคะ
นางลำไยผู้ที่เป็นแม่ก็บอกว่าทางด้านคดีก็ให้เป็นหน้าที่ของตำรวจ
แต่ยอมรับว่ากังวลเรื่องของความปลอดภัยของครอบครัว
ซึ่งทางตำรวจได้นำตู้แดงไปติดตั้งไว้ที่บ้านให้
มาตรวจลงเวลาทุกวันค่ะทำให้ทางครอบครัวอุ่นใจมากขึ้น พลตำรวจตรีอภิชิตเทียนเพิ่มพูนผู้บังคับการตำรวจภูธรจังหวัดกาฬสินธุ์
ก็ได้ให้สัมภาษณ์ทางโทรศัพท์กับผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีนะคะ
บอกกับเราแบบนี้ค่ะว่า ไม่เคยสั่งให้พนักงานสอบสวนเลื่อนการส่งฟ้องผู้ต้องหา
ตอนนี้ทุกอย่างอยู่ในขั้นตอนของกฎหมายตามปกติ
ผู้ต้องหายังถูกฝากขังผลัดแรกที่เรือนจำ เนื่องจากตำรวจคัดค้านการประกันตัว
เพราะต้องสอบพยานอีกจำนวนนึงเพื่อความสมบูรณ์ของสำนวน
ซึ่งก็ต้องใช้เวลาอย่างต่ำประมาณ สาม สัปดาห์
ส่วนเรื่องความปลอดภัยของพยานและครอบครัวผู้เสียชีวิต
ก็ได้ให้ตำรวจสายตรวจไปตรวจที่บ้านทุกวัน
นายธนูสินไขสิรินายอำเภอกำลาไสยก็บอกว่า
นายวินัยวิทยานุกูลผู้ว่าราชการจังหวัดกาลสิน
สั่งตั้งกรรมการสอบสวนข้อเท็จจริงพบว่ามีมูลความผิด
และได้สั่งให้นายกริติเดชระเวงวันผู้ใหญ่บ้านหมู่ สิบห้า
ตำบลดงลิงอำเภอกรรมลาศัย
พักการปฏิบัติหน้าที่ผู้ใหญ่บ้าน
เมื่อวันที่ เจ็ด เมษายนที่ผ่านมาแล้วนะคะ
ซึ่งก็เป็นไปตามขั้นตอนของทางราชการ
เมื่อเจ้าหน้าที่รัฐถูกดำเนินคดีอาญา
ก็ต้องมีการพักการปฏิบัติหน้าที่
แน่นอนเป็นไปตามขั้นตอนของกฎหมายค่ะ